น้องอัสซันคนนี้หายไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายน

หายไปเกินสัปดาห์แล้วครับ

พ่อแม่เขาก็เลยวอนสื่อ
ช่วยประกาศตามหาช่วยออกข่าว

ขี่มอเตอร์ไซค์จากกงหราพัทธลุง

ไปตั้งแต่บ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก็ผู้ใหญ่กับเด็กอะนะ

พลัดหลงกันระหว่างทาง

สงสัยอยู่คนหนึ่งชื่อว่าในบ่าว

อายุประมาณสามสิบปี

แต่กลุ่มน้องสามคนนั้นน่ะบังเอิญ

แล้วคุณพ่อของน้องอาสันเชื่อว่า
ไอ้บ่าวนี่แหละเป็นคนพาน้องอสันไป
เพราะฟังจากเพื่อนๆของน้องอาซันก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนแรกที่ไปเจอบ่าวที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
บ่าวเนี่ยขอให้เด็กไปส่งที่หาดใหญ่ให้หน่อย

เด็กก็เลยให้บ่าวเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย

บ่าวก็ซ้อนมอเตอร์ไซคันเดียวกับน้องอัสซันเลย

เพื่อนคนหนึ่งของน้องอาสันแวะชวนเพื่อนผู้หญิงไปด้วย

อาซันเนี่ยมาขึ้นคันเดียวกับในบ่าว

จากนั้นบ่าวก็ขี่รถพาอาซันฉีกไปอีกทาง
เป็นที่มาของการพลัดหลงกับเพื่อนครับ
คุณผู้ชมข่าวดีคือเจอน้องอสันแล้วนะ
มีสายปริศนาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องอสันมาส่งคืน
แต่ให้คุณแม่เนี่ยไปถอนแจ้งความก่อนนะแม่

เจ้าหน้าที่ได้เบอร์มาปุ๊บตามแกะรอย

ภาพแรกที่เจอนะคุณผู้ชมฮะอาซันเนี่ยทางขวาเนี่ย
เหม่อลอย นั่งเหม่อลอยอยู่ อุ๊ย

สุนทรวิถีอำเภอหัดใหญ่ที่สงขลาครับ

กับเพื่อนเนี่ยบ่าวมันพาผมมาที่บ้านร้าง
ซึ่งมีทั้งผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในบ้านอีก สามสี่ คนทำอะไรกันอยู่รู้ไหม
เสพยากันอยู่ ครับ บ่าวเนี่ยเอามีดบังคับบังคับผมให้เสพยาพี่อ๋อ
ค่ะ ขังผมไว้ในบ้านแล้วเอามอเตอร์ไซค์ของน้องไปจำนำด้วยครับ

ซันนะ

ข้างถนนเขาโทรมาบอกว่าเออจะพาจะพามาส่ง
แล้วบ่าวล่ะบ่าวว่ายังไง บ่าวทำจริง อ่า
บ่าวในบ่าวชื่อจริงคือยศธนะ

ครับตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพักหาดใหญ่

บ่าวสารภาพว่าเอามอเตอร์ไซค์ของน้องอสัน

อันนี้จริงแต่ปฏิเสธอยู่เรื่องหนึ่ง
ลองฟังดูว่าปฏิเสธเรื่องอะไร
ทางนั้นเองเขาพาผมไปรับเพื่อนเขาแต่เขาทำตัวเขาเองครับ ไม่มีครับผมผมจะไปขู่เขาทำไมครับผมไม่ได้คิดจะทำพาร้ายเด็กอะไรเลยถ้าเด็กมีร่างกายบาดเจ็บที่ไหนมาถามผมเลยผมไม่เคยทำร้ายเด็ก แล้วพี่ได้ใช้เอามีดขู่ไหมว่าห้าม แบบนี้คือให้การภาคเศษใช่หรือไม่

คือเขาบอกนะว่าไม่ได้ขังใครเลย

มันก็ต้องล็อกกอนประตูไม่งั้นออกไม่ได้พี่

อันนี้คือความจากฝั่งบ่าวนะ

ที่เป็นผู้ชายผู้หญิงของบ่าวอีกสองคนไปเค้นสอบอย่างละเอียดครับ
ก่อนจะพิจารณาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
พอไปดูประวัติของบ่าวปรากฏว่าเป็นบุคคลอันตรายคุณผู้ชม เป็นไงบ้างอ้าว

ใช่ เตือนคุณลูกให้ดีๆว่าอย่าไป
สนิทชิดเชื้อหรือไปใกล้ชิดกับคนแปลกหน้าเลย
เราไม่รู้ว่าเขามีประวัติอะไรหรือเปล่านะครับ
เด็กผู้ชายวัยรุ่นก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ